จากตัวเลขแบบจึ้งมาต่อกันที่เรื่องราวสุดอึ้งของแจ๊คแฟนฉันกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เอาจริงนะล่าสุดแจ๊คแฟนฉันโดนหมอดูทักว่ามีกุมารตามติด
น่ากลัวอยู่นะ ใช่แล้วใครรู้ไหมทักหมอดูประจำตัวพี่มดดำเลยจ้า

อะบอกเลยว่าทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ที่สปปลาวเนี่ยได้ทั้งความม่วนได้ทั้งความมู
เพราะว่ากวนคนสนิทของพี่มดดำเนี่ยเขายกขยงกันไปเพียบเลย
นอกจากพี่แจ๊กกะรีนของเราแล้วเนี่ยก็ยังมีแจ็คแฟนฉันสันประชากรพ้อยชนลวิทย์
พี่อ้ำอธิชาติรวมไปถึงอาจารย์อุ๋ยชนิษฐาหมอดูประจำตัวของมดดำเขา
ซึ่งแจ๊คแฟนฉันเนี่ยก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กลางวงเลยนะว่า
ครั้งแรกที่เจออาจารย์อุ๋ยเนี่ยเชื่อไหมโดนทักแรงจนขนหัวลุกเลย
อาจารย์อุ๋ยเนี่ยบอกว่านี่แจ๊คมีกุมารทองตามมาด้วยนะว่าเงี้ยตอนแรกหนุ่มแจ็คเขาก็ไม่เชื่อแต่พอสุดท้ายได้มาดูดวงเปิดไพ่คลุกคลีกันบ่อยๆก็เลยรู้ว่าเนี่ย
อาจารย์อุ๋ยเขาปังจริงแม่นจริงแถมยังชวนกันไปทำบุญอยู่บ่อย
มดดำนี่แหละเป็นคนเล่าให้ฟังว่าแจ๊คแฟนฉันเนี่ยจากที่เคยติดขัดเรื่องเงินเรื่องทอง
ตอนนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ารายได้เนี่ยโอ้โหเพิ่มเป็นทวีคูณเลย
ผ่อนบ้านสองหลังที่กรุงเทพตอนนี้หมดแล้วนะจ๊ะไม่ธรรมดานะจ๊ะบ้านเนี่ยต้องมีสิบล้านอัพอะนะ
แถมล่าสุดเพิ่งจะไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่สระบุรีด้วยคุณผู้ชม
เราไปฟังกวนพี่มดดำแจ๊คแฟนฉันและอาจารย์อุ๋ยเขาเมาส์มอยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เขาทักเราประโยคแรกเราขนลุกเลยคือเขาบอกว่ากุมารทองตามเรามาด้วย
ซึ่งเขาอะไม่เคยรู้จักเรา แล้ววันที่รู้จักแกก็คือพร้อมกันหมดเลยนะ
ช่วงนั้นใช่ไหมช่วงแบบก่อนไหว้
แต่อาจารย์อุ๋ยนั่นแหละก็คือแบบที่พี่มดดำแนะนำมา
ก็แบบแกก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้ว
เหมือนเป็นคนในครอบครัว
แต่ใดก็คือชื่นชมนะชื่นชมแจ๊คแฟนฉัน
ที่เป็นคนขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินหมูก็ส่วนหนึ่ง
ความตั้งใจความขยันก็อีกส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะเห็นตลกแบบนี้อุ้ยขยันทำงานตัวเป็นเกลียวเลยนะคุณผู้ชม